แล้วก็กักบริเวณที่ค่ายสุรสีจังหวัดกาญจนบุรี
วันนี้เองแกนนำนปชหลายคน
ก็ต้องการจะเข้าไปเยี่ยมอยากจะเข้าไปพบไปพูดคุย

แล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าดูแลนายวัฒนาเป็นอย่างดี
โชว์ภาพให้ดูด้วยว่ากินดีอยู่ดีสุขสบายไม่ต้องกังวล
ในขณะที่ต่างประเทศนะครับคุณผู้ชม
ก็ออกแถลงการเรียกร้องให้ทุกคนนั้น
จดหมายถึงนายกรัฐมนตรีของไทย
เพื่อให้ปล่อยตัวนายวัฒนาเมืองสุขครับ
ซึ่งอยู่ที่กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
ออกแถลงการเรียกร้องสมาชิกทั่วโลก
จดหมายถึงนายกรัฐมนตรีของไทย
เรียกร้องให้ปล่อยตัวนายวัฒนาเมืองสุข
แกนนำพรรคเพื่อไทยทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไข
โดยระบุว่านายวัฒนาเป็นนักโทษทางความคิด
ที่ถูกควบคุมตัวเพียงเพราะว่าใช้สิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงออกอย่างสงบครับ
ซึ่งได้มีการออกแถลงการเรียกร้อง

พร้อมให้ทหารหยุดคุกคามนักการเมือง
นักวิชาการและนักกิจกรรมทางสังคมด้วย
หากประชาชนไม่สามารถแสดงความคิดเห็น

ก็ไม่มีอะไรรองรับเรื่องเสรีภาพ
การแสดงความคิดได้อีกต่อไปครับ

นางสาววีรดาเมืองสุขซึ่งเป็นลูกสาวของนายวัฒนา
เข้ายื่นหนังสือร้องทุกข์ต่อสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
เพื่อขอให้องค์กรระหว่างประเทศ
ด้านสิทธิมนุษยชนสากล
ตรวจสอบการดำเนินการกับผู้ที่เห็นต่าง

ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนหรือไม่
พร้อมเปิดเผยด้วยว่าคอสชนั้น
โทรศัพท์ต่อสายตรงให้ได้คุยกันกับคุณพ่อ

ระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์

ว่าคุณพ่อก็คือตัวของนายวัฒนานั้น

ไปเยี่ยมที่กองพลทหารราบที่ เก้า ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
มาดูความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งกลุ่มการเมืองกันบ้าง
คุณผู้ชมก็เป็นกลุ่มคนที่ต้องการจะออกมาแสดงความคิดความเห็น
กลุ่มพลเมืองโต้กลับยืนยันนะครับว่าจะตอบโต้การริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกรูปแบบ
โดยกำหนดจัดกิจกรรมในทุกๆเย็นที่บริเวณทางเดินสกายวอล์กสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรี
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ไปทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ประมาณหกโมงกว่าๆจากนั้นตำรวจมาเชิญตัวแกนนำนะครับคือจ่านิวเนี่ยไปที่สนยานาวา
กลุ่มพลเมืองโต้กลับบอกว่าหากคสชยังไม่ปล่อยตัวนายวัฒนาก็จะนัดชุมนุมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้
เพื่อกดดันคอสชต่อไปนะครับ
ด้านแก่นำนปชครับวันนี้นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช รวมทั้งแกนนำกว่าสิบคน
เดินทางไปที่กองพลทหารราบที่ เก้า ซึ่งเป็นสถานที่ควบคุมตัวในวัฒนา
เจรจาขอเข้าพบกับนายวัฒนานะครับแต่ว่าสุดท้ายได้รับการปฏิเสธ
และยืนยันว่าต้องการให้นายวัฒนาได้พักผ่อน
แกนนำจึงฝากของฝากอาหารฝากรูปปั้นไก่ชน
ไปมอบเป็นกำลังใจให้แก่นายวัฒนาด้วยนะครับ